หลังจากเกิดเหตุกราดยิงที่โคราชค่ะ
ช่วงเวลานั้นใครโพสต์ปืนโพสต์อาวุธสงครามต่าง

และแม้มันจะผ่านมาแล้วเหตุการณ์นั้นแต่ล่าสุดที่ชัยภูมิค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเมาชวนเพื่อนมาดื่มเหล้า
ลักษณะฉลองคลายล็อกค่ะ
ก็ด้วยความเมาเอาภาพเก่าของตัวเองที่ถือปืน
ที่ถืออาวุธสงครามมาโพสต์ซ้ำอีกครั้ง
ตำรวจเห็นสิคะเพราะว่ามีการเช็คอินด้วย
ตำรวจตามไปถึงที่เลยค่ะนี่คือภาพ
ก็เช็คที่บ้านเนี่ยดูสิเนี่ยบอกตำบลอำเภอหมด
ตามไปถูกเลยง่ายเลยตำรวจบอกรูปปากอย่างนี้แหละ
ปักหมุดให้ตำรวจเรียบร้อย ตำรวจก็ไปถึงเลยนะคะ
เนี่ยอาวุธลักษณะอาวุธครบมือเลยนะ
ภาพในภาพมีผู้ชายสองคน
และในมือมีอาวุธสงครามลักษณะคล้ายปืน
กระบอกเลยแล้วก็มีการโพสต์ท่าอิริยาบทต่าง
ระบุพื้นที่บ้านใหม่ผาเอียงตำบลห้วยต้อน
อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเออ
คนเขาเห็นเขาจะปล่อยไว้ที่ไหนล่ะคะสภาพแบบนี้นะคะ

เขาแจ้งตำรวจค่ะตำรวจบอกอุ้ยง่ายจังเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัฒนชัยจันทาทุมผู้กำกับสภ.เมืองชัยภูมิ
สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปเลยไปหาตัวซิ
ผู้ชายคนนี้ที่ปรากฏอยู่ในภาพบอกชื่อจริงก่อนแล้วกัน
นายธีรชนมานาเสียวอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
ตามไปถึงบ้านเลยที่ถูกระบุไว้ที่ถูกเช็คอินไว้
ไปเจอนางสาวอุไรเชิดพุงอายุสามสิบเก้าปีพันรยานายธีรชนนี่แหละ
เชิญตัวมาสอบสวนที่โรงพักนางอุไรเล่าให้ฟัง
ทำไมถึงไม่เจอนายธีรชนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
แต่คุยกับเมียเขาก่อนเมียเขาบอกว่า
วันก่อนเห็นธีรชนชวนเพื่อนมาดื่มเหล้า
ฉลองกันที่บ้านลักษณะฉลองการผ่อนคลายมาตรการโควิด
น่าจะเมาแหละก็เลยเอาภาพสองภาพ
ซึ่งเป็นภาพเก่ามาโพสต์โดยปืนในภาพเป็นปืนปลอม
ไม่ใช่ปืนจริงเมียบอกแบบนี้นะ
หลังจากนั้นสอบไปสอบมาค่ะคาดว่าธีรชนจะไปอยู่ไหน
เมียบอกหมดเลยตามไปอีกค่ะ
ตำรวจตามไปเจอธีรชนอยู่ระหว่างการหลบหนี
นำตัวมาที่โรงพักรับสารภาพว่า
ผมเป็นคนโพสต์จริงครับแต่มันเป็นภาพเก่าครับ
ตอนนั้นแค่อยากจะโชว์ให้เพื่อนดู
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
แล้วปืนปลอมในภาพล่ะมันไปไหนแล้ว

บอกว่ามีคนเก็บเอาไปทำลายแล้วครับเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เมื่อวานเป็นไง เมื่อวานนี้ก็กินครับ กินแล้วยังไง
กินแล้วก็ กินเมาตามภาษาชาวบ้านเขานะครับ
แล้วก็มาโพสต์ เพราะว่ากดดันจากโควิดมาเยอะเนาะเขาก็ทุกข์ยากกัน จะได้กิน ครับ กดดัน กดดันจากโควิด ภาพนี้
มาจากไหน ภาพนี่ผมจำไม่ได้หรอกถ่ายเพราะว่าผู้ใดถ่ายแต่ว่าเมาต้องคนตั้งเมา ปืนแท้พวกนี้ครับ มีปืนแท้ปะ
ปืนแท้ปืนแท้เคยมีแต่พยาบาลจะไปบด มันเก็บไปหมดแล้ว
ผมบ่เหลียวไปยิงลูกยิงหนูมีใช้แต่ปืนนี่ปืนปืนลูกเห็ม
ธีรชนยิ้มนะ ยิ้มนะ เออปิดแต่ปิดบัง ยิ้มอยู่ มีหน้ากากไง
ภาพเป็นปืนปลอมทั้งหมดนะคะตำรวจก็เลยอธิบายว่า
แม้ว่ามันจะเป็นภาพเก่าเป็นปืนปลอม

ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกถือเป็นความผิด

แจ้งข้อกล่าวหาผิดพรบคอมพิวเตอร์
แล้วเมื่อนำตัวธีรชนไปตรวจร่างกาย
จ้าเอ๋ค่ะ ม่วงเลย ไวโอเลตมาเลย ทำไมฮะ สีม่วง ยาเสพติด ยาเสพติด

นี่ผิดพรกรด้วยไหมเนี่ยเพราะว่ามั่วสุมนะ

แต่ว่าห้ามให้ไปจับกลุ่มมั่วสุมดื่มเหล้ากันด้วยนะ
ใช่ผิดพรกรฉุกเฉินนะคะ